ส่วนทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมลงแข่งฟุตบอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียรอบสามเกมแรกสิบหกพฤศจิกายนนี้
เจอกับทีมชาติจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนี่แหละครับ
มาโนโพลกิ้งก็ปลุกใจก่อนเริ่มรายการด้วยการโพสต์ข้อความ
ผ่านไอจีส่วนตัวว่ามารวมกันรวมจุดแข็งของทีมไทย
และก็เล่นเป็นทีมเดียวกันเพื่อคว้าชัยชนะในเกมที่สำคัญที่สุด
ในรอบหลายปีนี้ก็ก้าวไปข้างหน้าเป็นหนึ่งเดียวครับ
โปรแกรมว่าทีมไทยเจอจีนนะครับ
พฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายนก็แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากราชมังคลากีฬาสถาน
จากนั้นครับไทยจะบุกไปเยือนสิงคโปร์อังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
แข่งขันหนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ